แปดกรกฎาเนี่ยวันหยุดหมอลักษณ์ราชศรีบอกวันศุกร์นี้แหละ

หมอรักน้อยรักรักอะไรนะเมื่อก่อนเนี่ยนะ

ตายไปแล้วไปรักราชศรีแทน

โอ้โหมดดำหลังเข้าไปยุโรปยุโรป

อะนั่งอยู่นี่ หมอรักก็นั่งข้างนี้ติดเครื่องติด
ติดกระจก ติดหน้าต่างหมอลักษณ์แล้วผมตรงกลาง อืม

จับนกเกษมแล้วไม่ได้จับเฉยนะ

แบบตกหลุมอากาศเขาเอาคัมภีร์มาอ่านกันนะเขาเอาคัมภีร์มาเปิดอ่านอย่างนี้เลย เล่าเล่าเล่า ไม่ก็สวดมนต์ไงก็คือมุดเจออะไรแบบ เดี๋ยวก่อน
ตั้งแต่เริ่มต้นการจะขึ้นเครื่องแล้วทำไมต้องเอาต้องเอาคัมภีร์ไปด้วยเหรอ ตายน่ากลัวมากผู้ชายคนนี้ มีติดตัวเมื่อก่อนติดตัว
เขาอยู่กับคนอย่างนี้มันก็ต้องฝึกจิต

มนต์อันเล็กอะไรอย่างเงี้ย อืม อ๋อ ข่าวใส่ไข่ สดกว่าไทย ไม่

กว่าเดิม เพิ่มเวลา